คุณผู้ชมครับที่จังหวัดชนบุรีนั้นมีผู้หญิงคนหนึ่งอายุสามสิบหกปีแล้ว

ไม่อยากให้คนรู้ไปเช่าห้องอยู่คนเดียว
แล้วเวลาจอดจากห้องเนี่ยจะใช้สเตรัสท้องตลอดเวลา

แล้วมีจังหวะหนึ่งปวดท้องเข้าห้องน้ำในห้องพักตัวเอง
แล้วคลอดลูกออกมาโดยที่ไม่รู้ตัว
แล้วเธอพยายามทำคลอดเอง
เอากันไกลมาตัดสายสดือเองทำทุกอย่างแต่ว่าเสียเลือดมาก
ท้องแล้วคลอดไม่มีคนรู้
สุดท้ายเด็กคนนั้นก็เสียชีวิตในห้องน้ำ

คราบเลือดเต็มห้องเลยนะครับ
ในห้องน้ำไปพบศพทารกแรกเกิดเป็นเพศหญิง
สายสดือยังคงติดตัวเด็ก
ส่วนแม่เนี่ยคือนางสาวปฐุมวันพลสงครามอายุสามสิบหกปี
สภาพเนื้อตัวแม่ก็เปื้อนเลือดเต็มไปหมดเหมือนกันแหละครับ

ทางเจ้าหน้าที่เองก็เร่งประถมพยาบาลแล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาล
สมเด็จพระบรมราชเทวีณศรีราชาเป็นการด่วน
นะครับจากการสอบถามเนี่ยเพื่อนร่วมงานที่อยู่ในระแวกใกล้เคียงบอกว่า
เขาไปเคาะประตูเรียกเรียกเพื่อนนะเรียกนางสาวปฐุมวันให้ไปทำงานกะเช้า
แต่เพื่อนเนี่ยบอกว่าเหนื่อยก็เลยไม่ออกมา
ตัวเธอที่เป็นเพื่อนเนี่ยก็เลยขอกลับไปทำงานก่อนกลับบ้านไปก่อน
ก่อนจะกลับมาเคาะอีกครั้งตอนสิบโมงเช้า
เพื่อจะยืมรถจักรยานยนต์ไปทำธุระแต่ก็ไม่มีเสียงตอบกลับมา
ก็เลยรู้ว่าข้างในเกิดอะไรขึ้น
ตำรวจบอกว่าจากการสอบสวนนางสาวปฐุมวันบอกว่าเธอตั้งท้องครั้งนี้ท้องที่สามแล้ว
หลังจากแยกทางกับสามีเก่าก็ไปเช่าห้องอยู่ที่ห้องนี้เพียงคนเดียว
ไม่อยากให้คนรู้ว่าตั้งท้องจนกระทั่งก่อนเกิดเหตุเนี่ยไปปลดทุกข์ในห้องน้ำแต่เด็กคลอดออกมาเลยครับเธอก็พยายามใช้กรรไกรเนี่ยตัดสายสะดือเอง นะฮะแต่หลังจากนั้นเนี่ยคือคนท้องอะคุณคนคลอดลูกอะมันเสียเลือดเยอะ เสียเลือดมาก นะไม่ไหวทำยังไงดีก็เลยโทรศัพท์ไปขอให้เพื่อนเนี่ยไปช่วย จอืม ค่ะใช่ อืม นเพื่อนรู้ว่าอ้าวคลอดลูกออกมาแล้วและท้องก็ไม่มีคนรู้ด้วย อื
เบื้องต้นในห้องพักตำรวจไปพบสเตย์คุณผู้ชม
สเตรัดหน้าท้องวางบนที่นอนนะคาดว่า คือนางสาวปฐุมวันเนี่ยไม่อยากให้คนรู้ว่าท้อง
ก็เลยใช้สเตนรัดท้องทุกครั้งที่ออกจากห้องก็ทำให้เพื่อนไม่รู้ว่าเธอท้อง
แล้วสุดท้ายเธอก็คลอดลูกเองแล้วก็ไม่มีคนรู้อีก
แล้วสุดท้ายลูกเธอก็เสียชีวิตนะครับนะฮะก็จะมีการต้องสอบปากคำกันต่อไปว่า
ที่มาที่ไปอย่างไรแล้วก็พ่อเด็กนั้นเป็นใครนะครับ